สุพรรณบุรีตำรวจต้องล่าตัวโจรผู้หญิงคนนี้

ระเวนก่อเหตุไปขโมยเครื่องยนต์รถไถนาของชาวบ้าน

บอกโอ้โหจะเอารถไถไปทำนาทำไม่ได้เลย

นี่ยึดของกลางมาแล้วแสดงว่าจับได้นะครับ
นี่ฮะของกลางเป็นเครื่องยนต์รถไถนานะฮะ

ตำรวจตามจับกลุ่มคนก่อเหตุได้นะครับ
ไปก่อนหน้านี้คือเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม
คือคนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักเครื่องมือการเกษตร
เป็นเครื่องยนต์รถไถนาที่ใช้สำหรับสูบน้ำเข้านา
ในพื้นที่ตำบลวังลึกอำเภอสามชุก
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสของคนร้ายเลย
วันที่แปดตุลาคมอ้าวคนร้ายเนี่ยย่ามใจให้คุณ
ก่อเหตุขโมยเครื่องยนต์รถไถนาของชาวบ้านซ้ำ
ในพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวช
นี่ย้ายอำเภอนะคุณย้ายอำเภอไปก่อเหตุ
ฝ่ายสืบสวนสพเดิมบางนางบวช
กับพื้นที่เดิมก็คือพื้นที่ของสามชุก

หมายเลขทะเบียนกไก่มม๑๑๐๕สุพรรณบุรี
คันนี้เป็นยานพานะในการก่อเหตุ

ดังนั้นสพของสองพื้นที่ก็วางแผน
ในการร่วมกันจับกลุ่มจนกระทั่งหูคุณ

ที่เขาติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ในที่นาน
ตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุก

บอกว่ารถต้องสงสัยจอดอยู่บริเวณเครื่องสูบน้ำ
พอเห็นไฟรถของเจ้าของเครื่อง
รถคันดังกล่าวก็รีบขับออกไปอย่างรวดเร็ว
เพราะเจ้าของเครื่องก็รีบมาจุดเกิดเหตุนะนะ
ชาวบ้านเห็นป้ายทะเบียนแล้วก็จำได้ว่าคือทะเบียน
กไก่มมหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสุพรรณบุรี
ตรงกับรถต้องสงสัยที่มีการแจ้งเตือนกันไว้ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ติดตามจนจับตัวได้คุณ

คือนางสาวอโนชาจงประจันทร์อายุสี่สิบหกปี
ตรวจสอบในรถเก่งของเธอ
พบจริงฮะเครื่องรถไถนาสองเครื่อง
รถเข็นหนึ่งคันครีมตัดเหล็กหนึ่งอันอยู่ที่เบาะหลังรถ

ฉันซื้อมากำลังจะไปส่งให้เพื่อนที่จังหวัดเชียงรายนะจ๊ะ
เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อฮะควบคุมตัวพร้อมของกลาง
สอบสวนที่สพสามชุกซึ่งให้การปฏิเสธอยู่นะฮะ
พูดจาก็วกวนอ้างว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก็ไม่ได้ก่อเหตุลักษัพลักขโมยนะฮะ

ผู้ต้องหายืนยันว่าของกลางที่พบ
เป็นของเขาที่ตั้งสูบน้ำเอาไว้ในนา

เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานก่อนแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
สำหรับประวัติของผู้ต้องหาบรายนี้ไม่ธรรมดานะ
เคยถูกจับในคดีรักทรัพย์ท้องที่สพสามชุกและจังหวัดลบบุรี
มีเครือข่ายในภาคกลางทั้งลบบุรีชัยนาฏสิงห์บุรี
ยุธยานครสวรรค์และเพชรชบูรณ์คุณ
เครือข่ายอะไรอะทั้งขโมยแล้วก็รับซื้ออย่างนี้เหรอฮะ

จนกระทั่งมาถูกจับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ไม่สงสารชาวบ้านชาวนาเขาเลยหรือไง